เขาแจกลูกชิ้นฟรีเลย แจกฟรี
ใจกันเลยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ผมบอกว่าเป็นลูกชิ้นร่วมสาบานด้วย

ที่นี่เขาบอกว่าทุกวันที่สองตุลาคมของทุกปีนะ

นี่เลยที่ลานตรงข้ามโรงเรียน

เชียงใหม่ รู้จักไหมโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้เขาดังนะ เออ ค่ะ ดัง
คึกคักมากเลยแถวเนี้ยเพราะว่า เดี๋ยวกลืนน้ำลายก่อน กลืนเอออืม อร่อย ใช่ไหมล่ะ ลูกชิ้นไปเลยไม่ต้องเคี้ยวแล้วกลืนเลย

ลุงสวนเป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นทอด
ชื่อดังในตำนานที่เปิดมากว่า สามสิบแปด ปี

ก็มีลูกค้ามายืนรอทานลูกชิ้นฟรี

เขาเตรียมลูกชิ้นเอาไว้ให้กับลูกค้าเนี่ย

เชื่อไหมว่าหมดไม่พอ

ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มายืนรอทานลูกชิ้นนะ
ก็คือเด็กนักเรียนนี่

รวมถึงรุ่นปัจจุบันด้วย
คือรุ่นพี่รุ่นน้องมารวมตัวกัน

คือบางทีก่อนที่จะจบไปไง
ก็มากินลูกชิ้นลุงพอจบแล้วยังคิดถึงอะ

แล้วใครที่ทานก็ต้องเอาลูกชิ้นไปจิ้ม
กับน้ำจิ้มร่วมสาบาน

หม้อคือมีหม้อเดียวใหญ่ตรงกลางอะใครจะกินต้องมาจิ้มหม้อนี้

จิ้มลงไปเลยแล้วก็กินจิ้มแล้วก็กิน
เขาเลยเรียกว่าการจิ้ม
น้ำจิ้มร่วมสาบาน
เป็นบรรยากาศแบบนี้ที่เรานำมาฝากกัน

อีกว่ามีความผูกพันกับเด็กนะ
แล้วก็ประชาชนลูกค้าที่มาซื้อลูกชิ้นกันตลอด
บางรุ่นเนี่ยแวะเวียนมากินลูกชิ้นฟรี
ในวันเกิดของตนเองเหมือนเป็นการรวมรุ่นอะ
สมมุติวันเกิดดิฉันดิฉันบอกคุณสองคนดิฉันจะเลี้ยงลูกชิ้น

อันนั้นวันเกิดลุงเขาลุงเจ้าของร้านไม่ใช่วันเกิดคุณ

นี่แต่วันเกิดของลุงลุงเขาใจเปิดให้ทานฟรี
แล้วที่บอกว่ามันเป็นการรวมรุ่นเนี่ย
คือบางคนเขาจบไปนานแล้วนะ ประกอบอาชงประกอบอาชีพยังรู้เออนี่คิดถึงคุณลุงแล้วรู้ว่าวันที่สองเนี่ยเป็นวันเกิดคุณลุงเขาไม่
ยังคิดถึงคุณลุงอยู่